เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมมีเหตุยิงกันตายนะฮะสองราย
ภายในซอยโนรีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ระบุเหตุนี้นะฮะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายแล้วก็หญิงหนึ่งราย
จุดเกิดเหตุเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณเจ๊ใบหม่อน
อกจากนี้ยังมีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ข้อมูลว่าผู้ถูกยิง
ได้รับบาดเจ็บวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ
และขณะนี้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุการยิงกัน
จนมีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งราย
มาจากเรื่องชู้สาวความหึงหวงส่วนรายละเอียดและความคืบหน้า
เดี๋ยวทีมข่าวของเรากำลังตรวจสอบประเด็นนี้อยู่
เพราะเป็นประเด็นที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนี้เอง
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความอัปเดตมีความคืบหน้า

ถือว่าเป็นเหตุยิงอุกอาจภายในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ